ขับมาชนเด็กเขาเต็มแรง

ไม่มีการจอดไม่มีการหยุดไม่มีการลงมาช่วยเหลือแบบนี้

เนี่ยไปเลยอะประหนึ่งว่าฉันขับรถมาเฉย

เออโอ้โหคนด่ากันยับเลยนะคะ
เพราะดีจริงที่น้องวัยสามขวบคนนี้น้องโมเน่ชื่อโมเน่
น้องไม่เป็นอะไรคือไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต
แต่น้องมีบาดแผลนะคะน้องหัวแตกแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายด้วย
ตอนนี้คุณหมอบอกว่ายังคงให้น้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐมก่อน
รอดูผลเอ็กซาเรย์ค่ะว่าอวัยวะภายในได้รับความกระทบกระเทือนหรือเปล่า

อาการเลือดออกภายในน้องเนี่ยหัวแตกไหล่ขวาถลอกเอวแล้วก็สะโพกถลอกนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านเอื้ออาทรศาลายาหนึ่งแล้วก็สองค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
น้องโมเน่เนี่ยเขาเล่นอยู่กับพี่สาวสองคน
ตอนแรกในคลิปก็มีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะว่าพ่อแม่ก็ผิดนะ
ปล่อยให้เด็กเล่นอยู่แบบนี้ไม่มีผู้ใหญ่ดูได้ยังไงเด็กเล็กไม่ควรคลาดสายตา
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยโมเน่ไม่ได้อยู่ตามลำพังนะ
โมเน่อยู่กับพี่สาวสองคนเล่นด้วยกันอยู่ที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้านเอื้ออาทรศาลายาหนึ่ง
แล้วในสนามเด็กเล่นก็มีญาติญาติมีผู้ใหญ่อีกหลายคนนั่งดูเด็กเล่นกันอยู่ด้วย
เพียงแต่ว่าจุดที่เป็นภาพวงจรปิดจับไว้เนี่ย
มันไม่ได้แพนไปเห็นว่ามีผู้ใหญ่นั่งอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเอง
ทีนี้เขาบอกว่ารถกระบะคันนี้ตอนที่อยู่กำลังขับมาเนี่ย
คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นตรงสนามเด็กเล่นก็เห็นแล้วนะคะ
คือเขาเนี่ยขับมาส่งคนเป็นรถของคนนอกที่ขับมาส่งคนที่พักอาศัยในหมู่บ้านเอื้ออาทร
จังหวะนี้คือจังหวะที่กำลังจะขับออกจากหมู่บ้าน
ก็งงเหมือนกันว่าความเร็วก็ไม่ได้ใช้ทำไมถึงมองไม่เห็นเด็ก
ไม่เห็นไม่ว่าชนแล้วทับแล้วทำไมไม่หยุดลงมาดู
ไม่เอกใจบ้างเลยเหรอว่ารถมันไปโดนอะไร
คือถ้าถ้าเราขับรถเนี่ยมันต้องมันต้องไม่รู้สึก
ฉุกขึ้นมา นิดนึงอะ นะคะว่าเหยียบหรือว่าทับอะไรไปมันต้องรู้สึก
เพราะดีนะคะที่น้องโมเน่ไม่อันตรายถึงชีวิต
แล้วก็ได้ยินแววมาว่าคนขับรถกระบะคนนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้วด้วยนะคะ
เหตุผลของเขาก็คือว่าเขาไม่เห็นน้องจริง
และจังหวะที่เหยียบน้องแล้วขับไปเลยไม่หยุดลงมาดูเนี่ย
ไม่ได้หนีนะ เข้าใจว่าขับผ่านลูกระนาด ค่ะ
อืมเอาเหรอ อืม
แล้วจังหวะชนก็ชนลูกละนาดเหรอคะ?
อันนี้ก็ต้องต้องดูนะว่าตำรวจเขาต้องสอบปากคำกันเพิ่มเติมแหละว่าจะจริงเท็จอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าคนขับยังไม่ได้มาเจรจาหรือว่ารับปากจะรับผิดชอบอะไรกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
ถือเป็นอุทาหรณ์นะผู้ใหญ่เองก็ต้องอย่าให้คลาดสายตา
วิ่งไปบนท้องถนนเนี่ยยังไงก็อันตราย
คือคลาดสายตาไม่ได้แล้วห่างมือไม่ได้เลยคือต้องอยู่ในระยะแบบคว้าถึงอะ
ค่ะส่วนรถเองเนี่ยวิ่งผ่านสนามเด็กเล่นเนี่ยนอกจากความเร็วเนี่ยมันจะต้องชะลอแล้วล่ะ
แต่ว่าต้องให้ช้า ลงด้วย อ้อนะคะนะคะต้องมองอืม